ดิฉันไปทำข่าวคุณแมทไงจำได้ไหม
ตอนนั้นที่มีข่าวว่าความรักเขาจางหรือเปล่า

แต่ว่าล่าสุดนะคะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ย
มันจะถูกตัดทิ้งออกไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
คือตอนนั้นนะคะหลายคนก็แอบงงอยู่นะคะ

เขาตอบแปลกปกติเนี่ยแมทเขาจะตอบแบบมั่นใจอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอบแบบอ้อมแอ้มในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน

ช่วงนั้นก็ไม่มีภาพใหม่มาอัปเดตเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะดิฉันเตรียมพับเสือกลับบ้านไป

เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาออกมายืนยันแล้วนะคะว่า

ดูได้จากโพสต์ล่าสุดนะคะของคุณแมทค่ะ

เป็นภาพตัวเองกับธุรกิจใหม่ขายไอศครีมค่ะ
พร้อมเขียนบรรยายไว้แบบยาวเหยียดแล้วก็หวานจับใจนะคะ
ข้อความเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบนี้เลยค่ะ
อยากจะขอบคุณพี่สงการที่ทำร้านนี้ให้
ออกแบบให้ออกเงินให้ไม่ใช่น้อย
อันนี้เล่าให้ฟังหรืออวดก็ไม่รู้เนาะเออนะคะ
แต่ก็ไม่ได้เยอะมากเพราะเดี๋ยวใช้หนี้ไม่ไหว

เลือดนักสู้ในตัวแมทก็ได้จากพี่สงกรานนี่แหละ
ตั้งแต่รู้จักกันมาเธอเห็นศักยภาพในตัวเอง

เป็นเหตุผลหลักเลยล่ะที่ทำให้หลงรักนะคะ
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยนะคะรูปหัวใจสีชมพูหวาน
สักแบบหนึ่งดวงนะคะแล้วก็แท็กไปที่ไอจีของสงการค่ะ
เป็นอันประกาศชัดแจ้งแล้วนะคะว่าคู่นี้เขายังรักกันดีค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคือสาวแมทเขาบอกว่าไม่ค่อยได้เจอกันนะ
เพราะว่าทั้งคู่เขาทำธุรกิจนี่แหละค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะความรักมันก็ไม่ยื้อยุดฉุดไปไหน
หัวใจก็ยังอยู่ที่นี่แหละค่ะโบนันซ่าเขาใหญ่
นะคะ เพราะว่าร้านที่เขาทำเนี่ยมันใกล้กัน
แล้วก็ถัดมาหน่อยก็เป็นร้านไอศครีมของคุณแมท

สยบข่าวลือไปเลยจบเลยนะคะ
ยังรักกันดีเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะ